แต่ช่วงแรกมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ก่อน
พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เนี่ยยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาช่วงค่ำๆ
ตั้งใจจะไปซื้อโจ๊กก็ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าอะไร
แต่พอไปเห็นหน้าเพื่อนร่วมงานปุ๊บเปลี่ยนใจแล้ว
เวฟเสร็จร้อนสาดใส่หน้าเพื่อน
พนักงานก็กลายเป็นคลิปกันอย่างที่เห็นนะครับ วันนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว ถ้าหากคุณ
ผู้ชมยังจำภาพเหตุการณ์ไม่ได้เอาย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำ ยี่สิบห้า มีนาคมกันอีกสักครั้งครับเนี่ยครับ จ่ายเงินนะครับเสร็จเรียบร้อย ไม่กินละสาดใส่หน้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็เดินออกไปครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงค่ำครับ
แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นคลิปที่เผยแพร่ผ่าน
ในโลกออนไลน์กันอย่างกว้างขวางนะครับ

วันนี้ครับแม่ของเยาวชนหญิงอายุ สิบแปด ปีเท่านั้น
พนักงาน๗๑๑ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งก็เป็นผู้ที่ก่อเหตุเอาโจ๊กสาดใส่หน้าเพื่อนร่วมงานจนบาดเจ็บ
นำตัวลูกสาวขอเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูทรคูบางหลวงแล้วนะครับ
หลังจากที่ก็มีคนโพสต์คลิปช่วงเกิดเหตุการณ์เอาไว้
แล้วก็ส่งต่อๆกันกระจายกันทั่วโลกโซเชียลมีเดีย
ผู้ปกครองของผู้เสียหายเนี่ยเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อตำรวจ
บอกว่าอยากจะให้ติดตามผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้

เพราะว่าร้อนใส่หน้าก็เป็นแผลเป็นผู้เป็นพอง
คือทำงานที่นี่มานานแล้วประมาณหนึ่งปีคือเข้ามาเป็นรุ่นพี่
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีรุ่นน้องเข้ามาก็คือคนที่ถูกโจ๊กร้อนสาดใส่หน้าเนี่ย
แล้วบังเอิญไปได้ยินจากบรรดาเพื่อนพนักงานข่าวเขาบอกแบบนี้นะครับ
ว่ามีคนมาพูดแว่วๆว่า มีคนบอกว่าน้องใหม่ทำงานเก่งกว่าขยันกว่าขายได้ดีกว่า
แล้วก็อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของหัวหน้าดังนั้นเลยอาจจะไม่พอใจครับ
ตัวเองขายของมานานก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับอาจจะถูกหยามนะครับ
ดังนั้นวันที่เกิดเหตุตัดสินใจไปซื้อโจ๊กมากินตอนแรก
หิว แต่พอเห็นหน้าคู่กรณีเปลี่ยนใจครับโมโห อารมณ์โกรธด้วย
โจ๊กที่ถืออยู่ในมือก็สาดเข้าไปที่ใบหน้าของผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เดินออกไปจากร้านหลบหนีไปอยู่บ้านเพื่อน
จนแม่เนี่ยติดต่อบอกว่าเอาลูกมามอบตัวเถอะแม่เห็นคลิปแล้ว
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่เรื่องโตนะครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย
พร้อมจะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ส่งฟ้องศาลต่อไป
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายก็เป็นคดีอาญายอมความไม่ได้

ต้องดูว่าน้องที่ถูกโจ๊กสาดใส่หน้าเนี่ยเสียโฉมหรือเปล่า
เป็นแผลลึกหรือเปล่ารักษาพยาบาลจ่ายเงินไปขนาดไหนยังไง
เรื่องของคดีแพ่งก็สามารถฟ้องร้องกันได้
แต่คดีแพ่งยอมความกันได้ถ้าสองฝ่ายมาคุยกันแล้วก็ตกลงกันได้นั่นเองนะคะ